ท่ารำประกอบการแสดงเป็นการใช้ท่ารำเพื่อสื่อสารถึงอารมณ์ของหมอเพลงในการแสดง
เช่น ถ้าปลาไหลพันพวงใช้สื่อความหมายในด้านความรัก
เมื่อหมอเพลงฝ่ายหญิงว่ากรอน ฝ่ายชายก็จะรีบก้าวเข้ามาซ้อนด้านหลัง
และสอดมือเข้าใต้ข้อมือฝ่ายหญิงในลักษณะเกี่ยวพันกัน นอกจากนี้ละลมละเลปันถูกสนี
ยังมีท่าที่ใช้สำหรับบรรยายอารมณ์ขณะแสดงเช่น ท่าประจันบาน
ท่ารำที่ใช้สื่อความหมายของกรอนว่าใครเก่งกว่ากัน
มีการโต้ตอบและแสดงด้วยการใช้สายตาเยาะเย้ย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน